ข่าวแรกกันกองทุนกำลังใจใน
พระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา

จะจัดขึ้นที่บริเวณเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่มีทัศนียภาพรายล้อมไปด้วยไร่องุ่น
แบ่งเป็นการแข่งขันปั่นจักรยานระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร และ เก้าสิบ กิโลเมตรครับ
ในวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมปีหน้า หลังจากจบการแข่งขันก็จะมีคอนเสิร์ตออเคสตราของวงดุริยางค์ทหารเรือ
ที่ร่วมขับร้องโดยศิลปินชั้นนำของไทยนะครับ
รวมถึงกลุ่มผู้ต้องขังที่พฤติกรรมที่มีพฤติกรรมดีนะครับแล้วก็มีความสามารถ
จากนั้นครับในวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมนะครับจะเป็นการแข่งขันวิ่งแบ่งออกเป็นระยะทางฟันรัน ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ
ซึ่งทางด้านนาวาโทเอกสิทธิ์เอี่ยมยิ้มรองประธานจัดงานครับ
เปิดเผยว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของการดำเนินงานของกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากระทรวงยุติธรรม
จึงได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะครับ
ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อสนับสนุนและสร้างกำลังใจให้กับกลุ่มผู้ต้องขังให้กลับมาอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างปกติสุข
รวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมด้านการกีฬาซึ่งในโอกาสนี้ครับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
จะทรงร่วมปั่นจักรยานระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร และทรงวิ่งระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สำหรับประชาชนที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ สามารถสมัครได้จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ โดยติดตามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Inspire Run and Ride ครับ